มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นภาพยักษ์ตนหนึ่ง
อยู่บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้นสี่
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
คือใครจะเดินทางออกต่างประเทศจะต้องเจอนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสุวรรณภูมิ

ทั้งหมดจุดนี้นะคะมียักษ์อยู่สิบสองตนด้วยกันนะคะ
ซึ่งแต่ละตนเนี่ยเขามีนี่แหละค่ะมีได้รับความสนใจ

เขาก็ถ่ายรูปไว้แต่ทีนี้คนไทยสนใจมากกว่านั้น
เพราะว่ามีบางคนเอาขวดน้ำแดงและพวงมาลัยไปไหว้ด้วย
แล้วก็เป็นภาพที่ถูกถ่ายแล้วก็ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นคำถามว่าเอาทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ

บางคนบอกเอ๊ะไปกราบไปไหว้หรือว่าไปขอโชคขอลาบอะไรเลยหรือเปล่า
ในสุวรรณภูมิมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง

คอมเมนต์ความคิดเห็นเยอะมากนะฮะ
ตอนนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิออกคำสั่งมาแล้วนะคะ
สั่งห้ามนำสิ่งของมาวางที่ฐานประติมากรรมยักษ์ทั้งสิบสองตน

ใช่ค่ะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อน
หลังจากที่มีภาพนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้ว
ถ้าไปถึงจริงแล้วยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ
ไปพบกับยักษ์ตัวนี้นะคะ
เป็นยักษ์ตนสีแดงที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ชื่อว่ายักษ์สุริยาภพ
มีอาวุธเป็นกระบองเป็นสหายกับทศกัณฐ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะ
แต่ว่าในวันที่ทีมข่าวไปถึง
ไม่มีขวดน้ำแดงแล้วนะแต่
แต่ว่ามีพนักงานสนามบินบางคน
เวลาเดินผ่านยกมือไหว้ขอพรด้วย
บางคนนี่เดินเข้าไปเอามือไปรูปไปคลำเขา
ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในเพื่อไปทำงานเนี่ยค่ะ
พี่แม่บ้านเมื่อสักครู่นี้ไปกราบเลยนะไปไหว้เลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยเดินไปสำรวจยักษ์ตนอื่น
ก็พบว่ามีพวงมาลัยวางอยู่เหมือนกันที่บริเวณฐานประติมากรรม
ซึ่งทีมข่าวเราก็งงเหมือนกันทำไมถึงมีแบบนี้

พนักงานเล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันเห็นภาพแบบนี้แหละ
ก็จะมีคนเอาพวงมาลัยเอาน้ำแดงมาไหว้ยักษ์แต่ละตน
ตามความเชื่อบางคนเดินผ่านก็ยกมือไหว้แบบนี้แหละค่ะ

มีเป็นประจำนะคะพี่เพราะว่าจะมีช่วงวันโกนวันพระจะมีเป็นประจำมาแหละค่ะ

อย่างเมื่อวานนี้มันก็คงจะเยอะ
จะเห็นแต่เฉพาะช่วงวันพระวันพระวันหลังวันพระอะไรประมาณนี้
ใครเป็นคนเอามาวางคือคนในนี้หรือว่าชาวบ้าน
จะเป็นพนักงานอะไรพนักพนักงานพวกพนัก
เป็นน้ำอะไรครับ น้ำแดงค่ะ

คุณพี่ได้มีการ ไม่ได้กราบได้ไหว้ได้นับถืออะไร
ไม่ค่ะก็เข้ามาก็คือก็จะเป็นความเชื่อส่วนส่วนบุคคลก็ไหว้ เชื่อเชื่อ

เชื่อเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ยเราทำงานอยู่ที่นี่ก็ให้ให้
แบบว่าให้อยู่ดีมีสุขให้ทำงานแบบราบลื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่เราไปถามก็เป็นคุณพี่พนักงานคนหนึ่ง
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
บางคนก็ไปไหว้บางคนก็ไม่ได้ไปไหว้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานเขาก็เปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่มีภาพแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็เลยอยากรู้ว่ามีใครเอาไปวางบ้าง

พบว่าวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่ง
เอาน้ำแดงมาวางไว้ที่ฐานประติมากรรมยักษ์สุริยาภพ
พนักงานทำความสะอาดเก็บขวดน้ำแดงออกไป
เพราะว่าทางท่าอากาศยานไม่อนุญาต
ให้ทั้งวางพวงมาลัยให้ทั้งวางน้ำแดง
หรือว่าเครื่องเส้นไหว้อื่นนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารด้วย
ผู้ใช้บริการและเจ้าหน้าที่ทุกคน
หลังจากนี้ไปห้ามนำสิ่งของต่าง
วางไว้บนฐานประติมากรรมรูปยักษ์ทั้งสิบสองตน

และเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
โดยปฏิมากรรมยักษ์เหล่านี้ทั้งสิบสองตน
หลักการเบื้องต้นจริงของเขาแล้ว
เป็นการแสดงให้ชาวต่างชาติเห็นถึงศิลปะ
และเอกลักษณ์ของความเป็นไทย